ผู้ชายคนนี้ครับเข้าร้านทองแล้วไปขโมยทอง
ทองไปพร้อมกับพระเลี่ยมทองหลวงปู่ทวดครับ

โดนจับอ้าง ว่าเห็นใจผมเถอะ ค่ะ
ผมหาเงินเลี้ยงลูกอ่อนที่เพิ่งคลอดครับ
ดูหลักฐานครับนี่คือนาทีที่คนร้ายเข้ามาที่ร้านทองครับ
ทำทีมาดูทองหลังจากนั้นแป๊บเดียวครับ

แล้วก็มีพระเป็นหลวงปู่ทวดเลี่ยมทองด้วยครับ
มูลค่ารวมกันแล้วเนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท

แป๊บเดียวครับขโมยทองแล้วก็หนีไปเลยครับ
สอบปากคำพนักงานของร้านเนี่ยบอกว่าก็ยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์
ขายทองให้กับลูกค้านั่นแหละครับเหมือนกับปกติ
มีพนักงานอีกคนอยู่ด้วยนี่นะฮะมีสองคนอยู่ตรงนั้น
ผู้ชายที่มาเนี่ยรูปร่างท้วมหน่อย
ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
ผิวดำแดงไว้ผมรองทรงสั้น
ใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีเทามีฮูดอ้าว นี่หายไปแล้วครับ
พนักงานบอกเฮ้ยเธอวิ่งวิ่งตามแล้วเรียกเจ้าหน้าที่เลย
เขาไปแล้วครับนี่ฮะแล้วภาพค่อนข้างชัดมากนะคุณผู้ชมคุณขวัญ
ดูสิครับ กางเกงยีนขายาวเดินเข้ามาทำทีซื้อซื้อสร้อยทอง
หลังจากนั้นเอาไปเลยครับ รวมมูลค่าความเสียหาย สี่หมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท
ทองหนึ่งเส้นหนักหนึ่งบาทและ มีพระเลี่ยมทองด้วยนะครับ ใช่

เขาว่าอันนี้คือโปรโมชั่นนะแล้วทีเนี้ยหนูก็จะหันหลังไปหยิบอีกสี่เส้นให้เขาดูแต่ระหว่างที่หยิบเนี่ยเขาก็ได้ทำการถามว่าอ๋ออันนี้คือแถมจี้พระด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าอ๋อไม่แถมค่ะพี่แต่มันเป็นโปรโมชั่นนะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูแนะนำโปรโมชั่นนะคะคุณพี่ขอเสนอเส้นโปรโมชั่นก่อนนะ
ด้วยความที่ภาพชัดมาก หลักฐานทั้งจา กวงจรปิดและภาพนิ่งที่ได้ อืมใช่
สุดท้ายตำรวจสืบจนเจอครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนตามไปจับได้ถึงที่ครับ
นายคณปติอายุ ยี่สิบห้า ปี จับได้แล้วเรียบร้อยครับ
คุมตัวมาแล้วก็พาไปโรงพักสอบปากคำจับได้ที่บ้านพัก
ของกลางยังอยู่เลยครับพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์ที่ได้ไป
ยังขายไม่ได้ยังปล่อยไม่ทันแล้วตั๋วจำนำหนึ่งใบ
รวมถึงยังมีเงินสดเหลือติดตัวอีกประมาณ หนึ่งหมื่น เศษๆครับ
สอบปากคำผู้ก่อเหตุบอกว่า ผมไม่เคยทำผิดมาก่อนเลยในชีวิต

แต่ตอนนี้ตกงานมาสองเดือนแล้ว
บวกกับว่าเมียเพิ่งจะคลอดลูกได้ลูกชาย

ยังเป็นแบบตัวแดงอยู่เลยเพิ่งคลอดมานะฮะ
เงินไม่พอใช้ นี่เหตุผลของเขาครับ
เลยวางแผนขโมยทองแล้วกัน

มูลค่าความเสียหายรวมแล้วที่ผมบอก สี่หมื่น กว่าบาทใช่ไหมครับ
เอาทองหนึ่งบาทไปจำนำได้เงินมา สองหมื่นหกพัน
แล้วก็เอาเงินที่ได้ไปซื้อนมซื้อผ้าอ้อม
เอามาตุนไว้ให้ลูกชายที่เพิ่งคลอด
เงินเหลือติดตัวอยู่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท

เบื้องต้นครับถูกแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์
แล้วคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอ้โหแล้วคราวนี้ยังไงอะทั้งเมียและลูกอะ คือ
มันมันกลายเป็นความสองมุมนะเวลาเราเห็นข่าวแบบนี้
มันเคยมีแหละลักษณะแบบ เอออยากจะมาชิงทอง ครับ
เอาไปเลี้ยงดูครอบครัวแต่ใดนะมันคือการทำผิด
ใช่ครับ ทำมาหากินสุจริตดีกว่า
หรือว่า ร่วมลุ้นรับโชคก็แล้วกันนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ